สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ ไปกับตลอดข่าวค่ะ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
วันนี้เปิดรายการมาเราก็ขันกันเลย

ที่เราเปิดตัวกันแบบนี้เพราะว่าข่าวแรกคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปดูเรื่องราวของไก่
เขาบอกว่ามีไก่ที่มันค่าตัวแพงที่สุดในโลกโอ้โหแพงมากเจ้าไก่ตัวนี้
แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องไก่มาคุยเรื่องปัญหาเกี่ยวกับไก่ก่อน
เมื่อกี้เราคุยกันน้องใบตองถามว่า
ไก่อะไรร้องเพลงเพราะ

เออร้องได้แต่ว่าเขาเป็นดีเจเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า

นั่นมันกุ้ง

ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เอาเป็นว่าเพราะไม่เพราะคุณผู้ชม

ว่าน้องใบตองร้องเพราะไหม
ทั้งนี้ทั้งนั้นร่วมจัดรายการได้ทั้งช่องทางไลน์แล้วก็เฟซบุ๊กถูกไหม

เอาล่ะกลับมาที่เรื่องของราวไก่ที่มันมีค่าตัวแพงที่สุดในโลก

แพงอย่างเดียวไม่พอได้รับการเจิมจาก

ผมก็ตามไปกับคุณนะอ้าวนี่

ขอให้เห็งสมพรปากท่านพระครูนะครับ
งานนี้พระครูเกษมจันทวิมลหรือว่าพระอาจารย์แดง
เกจิชื่อดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
มาลงนะเมตตาพร้อมปะพรมน้ำมนต์
เปิดตัวเจ้ามณีแดงพ่อพันธุไก่ชนสายพันธุ์ไทย

ซึ่งเป็นไก่ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก
สูงถึงยี่สิบสองล้านบาท
เสียงเจ้ามณีแดงใหม่ได้ไหมเวลาเขาจะชนไก่กัน
เอาอีกทีไหม โอ้ย เอออีกทีดี

พอแล้วมาคุยกันเรื่องเจ้ามณีแดงก่อน
เขาบอกว่าเจ้ามณีแดงเนี่ยมีลักษณะเด่นหายาก
ก็คือบริเวณเกล็ดหน้าแข้งเนี่ยนะเป็นรูปลักษณะเรียวยาว
คล้ายเมล็ดข้าวสารหรือที่เรียกกันว่าเป็นเม็ดข้าวสารแถวเดียว
ส่วนนิ้วเท้าเหมือนพญาเหี่ยวครับ
จึงเป็นไก่ที่โดดเด่นมากเลยทีเดียว
เขาบอกว่าหมื่นตัวพันตัวมันจะมีเพียงแค่สักตัวหนึ่ง
ก็คือเป็นพันธุกรรมที่มันหายาก
แล้วก็เป็นไก่ชนที่มีราคาแพงมากด้วย
ใช่ครับแล้วปัจจุบันมันเป็นที่หมายปองของฟาร์มไก่ทั่วประเทศ
ต้องการไปเป็นพ่อพันธุ์ไง
สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางเจ้าของก็คือนายมานะบุญโชธ
ก็ถือเลิกดีเปิดตัวเจ้ามณีแดงเนี่ยอย่างเป็นทางการ
คุณคือเจ้ามณีแดงเนี่ยใครก็อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม

ไก่นี่มันมีค่ามากกว่าคุณอีกเหรอ?
มันก็แล้วแต่ไงแล้วแต่มุมมอง
จะมองสิ่งของที่มีค่าเนี่ยมันอยู่ที่ความรักความชอบนะ
ว่าคุณดูไม่มีใครเอาดูเกี่ยง
ให้ผมอยู่เป็นสบายแบบนี้ดีกว่า
เอาล่ะส่วนประวัติของเจ้ามณีแดงนะครับ
เป็นเจ้าของสถิติไก่ชนค่าตัวสูงที่สุดในโลก

เจ้ามณีแดงเนี่ยลงแข่งขันกับเจ้าปิ่นเพชรยอดไก่จากพม่า
เป็นยอดไก่พม่าจากภาคใต้
มีเงินเดิมพันสูงเป็นประวัติการครับ

สองแสนบาทที่สนามกีฬาไก่ชนเทิดไทยจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ผลปรากฏว่าเจ้ามณีแดงเจ้าของฉายาแข้งสั่งนอน

ฉายานี่แบบโอ้โหสุดยอด

ก็สามารถเอาชนะเจ้าปิ่นเพชรไปได้
ใช้เวลาไป สี่สิบสี่ นาทีในการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์

โอ้โหค่าตัวของเจ้ามณีแดงตอนนี้
ดิฉันว่าถ้าเกิดแข่งครั้งต่อไปนะ
น่าจะมีเงินเดิมพันเกิน ยี่สิบสอง ล้านแล้วล่ะ

โอ้ตาย แล้ว อย่างที่ฉันบอกไปนี่แหละว่าแบบเออไก่เนี่ยเขายังมีคนแย่งกันเห็นแล้วอิจฉาไก่มัน
อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณชนะนี่ก็มีคนแย่งเหมือนกัน

แย่งเอาออกไปอย่ามาอยู่ใกล้
ผมไม่ได้น่ารังเกียจขนาดนั้นแหมจะบ้าเหรอ

คุณผู้ชมก็รักคุณชนะเยอะส่งกันมาทักทายทุกวัน

คนเกลียด เป็นล้านจะบ้าเหรอผมก็เล่นไปกับคุณเออข่าวต่อไปได้แล้ว

เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก

เพราะว่าจู่เนี่ยตุ๊กแก่สมัยนี้มันค่อนข้างหายาก
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีแล้วที่ตุ๊กแกหายาก

แต่ว่าหลังจากที่ตุ๊กแกมันหายากแล้วมันเริ่มที่จะศูนย์พันธุ์นะคะ
ที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขามีการเลี้ยงฟาร์มตุ๊กแก่ขึ้นมา
แล้วก็สร้างรายได้เป็นแสนเลยเพราะว่าเป็นที่ต้องการของต่างชาติมากนั่นเองค่ะ
ดิฉันว่าคุณก็ไม่ต้องการอะ

ดูตัวคุณดูเถอะเดี๋ยวฉันอ่านให้ฟัง
ตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ตุ๊กแก่ตัวใหญ่ที่เราเห็นกันนี้ให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ดูกัน

ซึ่งก่อนหน้านี้เกษตรกรเขาจะออกจับหาตุ๊กแก่
เพื่อเอาไปแปรรูปอบแห้งขาย
แล้วก็ส่งขายที่จีนบ้างที่ไต้หวันบ้าง
ไปปรุงเป็นยาโดปยาชูกำลัง
ซึ่งมีโรงงานรับซื้อตุ๊กแก่ที่อบแห้งราคาตัวละ สามสิบถึงแปดสิบ บาทตามขนาด
ก็คือไปตามจับตามต้นไม้บ้างตามสถานที่ต่างบ้าง

แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตุ๊กแกเริ่มหายากอย่างที่ที่ฉันบอกไป
ก็คือมีผู้คนเขาก็เลยคิดค้นวิธีการเลี้ยงตุ๊กแก่ขึ้นมา
ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ
นายวัชระบอกว่าหลังมีโอกาสได้รู้จักกับนายทุนผู้ค้าตุ๊กแก่ส่งออก
เห็นว่าน่าจะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้มหาศาลในอนาคต
เพราะว่าศึกษาแล้วตอนนี้มีคู่แข่งอยู่น้อย
มีตลาดรองรับแต่ปัจจุบันเริ่มขาดแคลนแล้ว
ขณะที่ตลาดมีความต้องการมาก
ล่าสุดค่ะจึงยอมลงทุนทำฟาร์มเลี้ยงตุ๊กแก่
เพื่อศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของตุ๊กแก่เลย
มีการขยายพันธุ์แล้วก็ส่งป้อนตลาดให้เป็นธุรกิจแบบครบวงจร
แล้วในอนาคตนะคะจะทำฟาร์มตุ๊กแก่ส่งออก
เป็นร้านอาหารเปิดพิษดารเมนูตุ๊กแก่ด้วย

คือรายการของเราเคยนำเสนอเรื่องลาบตุ๊กแก่ไปแล้ว
คราวนี้แหละหลายคนอาจจะได้ชิมกันมากขึ้น
หลังจากที่มีการเปิดฟาร์มตุ๊กแก่

ใช่ แล้ว จิ้งหรีด นี่เป็นอาหารของเขานี่เขาใช้ในการป้อนเลี้ยงเจ้าตุ๊กแกนี่แหละ

จะขยายพันธุ์ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงมิถุนายน
และมีอายุยืน สี่ถึงห้า ปี
ออกไข่ตัวละ สิบถึงสิบห้า ฟองค่ะ
ใช้เวลาฟัก สองถึงสาม เดือน
โอกาสที่จะศูนย์พันธุ์จึงยากมาก
เบื้องต้นได้มีการทดลองเลี้ยงประมาณหนึ่งร้อยตัว
ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลย
ใช้เวลาเลี้ยงประมาณหนึ่งปีก็ส่งขายได้แล้ว

คือต้องมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนั่นเอง
ตุ๊กแก่เขาเหมือนเขาอยู่แบบตามธรรมชาติ

คือปัจจุบันอาหารที่ให้ตุ๊กแกกิน

มาดูราคากันราคาอย่างที่คุณชนะถาม
ก็คือราคารับซื้อจะเป็นไปตามขนาด
ขนาดสิบหกนิ้วเนี่ยประมาณ

ตัวเท่าไหร่ตัวขนาดสิบหกนิ้วก็ใหญ่อยู่นะ
นิ้วครึ่งไม้บรรทัศน์จะอยู่ที่ตัวละ ห้าหมื่น บาทค่ะ

ถูกต้องแต่ก่อนนี้ สามสิบแปดสิบ บาทนี่
เดี๋ยวนี้ให้ห้าหมื่นบาทแล้ว

คือสิบหกนิ้วขึ้นไปจะตกตัวละหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาท

ส่วนขนาดเล็กลงมาหน่อยก็คือ สิบสี่ นิ้ว สิบห้า นิ้วนะคะ
จะอยู่ที่ตัวละ สี่พัน บาทหรือว่า เจ็ดพัน บาทนั่นเอง

เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงก็พยายามเลี้ยงให้มันตัวใหญ่กว่า สิบหก นิ้วขึ้นไป
ราคามันจะดีมากเลยทีเดียวยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดี
แต่ตัวใหญ่แบบนี้น้องใบตองเป็นไง

ใครจะทำก็ทำไม่ทำไม่เลี้ยง

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่พักเรื่องราวของเจ้าตุ๊กกงตุ๊กแกเนี่ยไว้

ช่วงหน้าเดี๋ยวมีหลายเรื่องราวให้ติดตามกันครับ ที่แก่งกระเบาตอนนี้นะครับต้องบอกว่าน้ำ
โขงไหลแรงมากช่วงมีนาเมษา น้ำจะลดระดับลงที่นี่จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับนักท่องเที่ยวก็จะ